ไปที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะมีเหตุการณ์ที่น้าชายข่มขืนหลานสาวแท้ๆของตัวเองนะคะ
หลานสาวเนี่ยอายุสิบเก้าคือเหมือนกับหลานสาวเขาไปงานเลี้ยงในหมู่บ้าน
แล้วก็มีอาการมึนเมานิดหน่อยปรากฏว่าน้าชายเนี่ยพาไปแบบข่มขืนในป่ามันสัมปะหลัง
แล้วน้องเขาแบบตื่นขึ้นมาอีกทีคือถูกถอดกางเกงอะน้องเขาตกใจกลับบ้านแล้วก็ให้แม่พาไปตรวจแล้วก็พาไปแจ้งความ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำของวันที่ห้าธันวาคมที่ผ่านมานะคะ
หญิงสาววัยสิบเก้าปีค่ะเขาไปร่วมงานวันเกิดของคนในหมู่บ้าน
ก็มีการดื่มเหล้าอะไรกันด้วยนะจนประมาณห้าทุ่มหญิงสาวรายนี้เริ่มเมาไม่ได้สติค่ะ
น้าของเธอก็ดึงเธอขึ้นรถจักรยานยนต์ไป หลังจากนั้นเธอบอกเธอจำอะไรไม่ได้อีกเลยครับ
รู้ตัวอีกทีก็คือตีห้าของเช้าวันถัดไปคือวันที่หกธันวาคม
เธอเนี่ยอยู่กลางป่าสภาพก็คือถูกถอดกางเกง
เธอก็เลยกลับบ้านนะคะบอกแม่ให้พาไปแจ้งความกับตำรวจ
เพราะมั่นใจว่าถูกน้าของเธอลวงไปข่มขืน
ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปค่ะที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ
ผู้เสียหายวัยสิบเก้าคนนี้เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังว่า
ที่ผ่านมาน้าชายซึ่งเป็นน้องชายแท้ของแม่นะคะ
มีพฤติกรรมคุกคามทางเพศเธอและคนอื่นหลายครั้งแล้ว
แต่ไม่มีใครคิดว่าจะถึงขั้นมาก่อเหตุข่มขืนแบบนี้ค่ะ ขี่รถกลางไป
เขาจ้องหนูหลายหลายวันแล้ว จ้องตลอด หนูอาบน้ำเขาก็ไปจ้องดูตลอด แอบดูค่ะ แม่ก็ทำค่ะ แล้วก็พี่นะเขาก็ทำ อืม แอบแอบ กับแม่นี่เขาทำยังไงกับแม่บ้าง
เขายังไม่ทำแม่รู้สึกก่อน
รู้สึกว่าเขามาแอบมองแอบดู
จ้ะ แอบดูแม่อาบน้ำด้วยหรือเปล่า

ทีมข่าวก็ไปสอบถามเจ้าของบ้านที่จัดงานเลี้ยงนะคะ
น้องผู้เสียหายบอกว่าไปงานเลี้ยงนี้แล้วก็ไปดื่มเหล้านิดหน่อยแล้วก็เมาอะ
ก็เมื่อวันที่ห้าธันวาคมบ้านนี้เขาจัดงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่
ช่วงค่ำก็จัดงานฉลองวันเกิดให้สามี
ตัวน้องผู้เสียหายก็ไปร่วมงานด้วยค่ะ

ก็ดื่มเหล้ากันตามปกติพอดึก

ก็มีผู้ชายขี่รถจักรยานยนต์มาจอดหน้าบ้าน
ตัวเจ้าของบ้านคิดว่าเป็นสามีของน้อง
พอผู้ชายคนนั้นมาถึงเหมือนกับมาคอยดูแลน้องผู้หญิงคนนี้ค่ะ
ผู้หญิงคนนี้น้องผู้หญิงคนนี้เขาเมา

ผู้ชายคนนี้เข้าไปประคองให้ลุกขึ้น
พาขึ้นรถจักรยานยนต์ออกไป
คือเจ้าของบ้านบอกว่าเขาก็ไม่ได้คิดอะไร
คิดว่าเป็นสามีคิดว่าเป็นแฟนกันมารับกลับบ้าน
รู้อีกทีตอนเช้าว่าน้องผู้หญิงผู้เสียหายคนนี้
น้าชายแท้ลวงไปข่มขืนค่ะ
ไปด้วยกันแล้วถึงได้ล้มหัวฟาดพื้นถึงได้เอากลับบ้านไปนั่นแหละ ก็หิ้วไปก็เมาจนแบบว่าไม่ได้สติแล้วอะค่ะพอถึงได้พากลับบ้านก็เห็นบอกว่าเมาขนาดนี้ก็กลับบ้านเถอะอะไรอย่างเงี้ย ผู้ชายนะเป็นคนพูดก็คิดว่าเป็นแฟนกันมาด้วยกันเพราะว่าการที่เขาดูแลอะไรลักษณะเขาเป็นเหมือนแฟนกันเลย
แล้วพฤติกรรมของคนที่ก่อเหตุเนี่ยนะฮะ
ที่เป็นน้าชายแล้วไปข่มขืนหลานสาวแท้ของตัวเองเนี่ย
เราได้คุยกับทั้งพ่อของผู้ก่อเหตุ
ซึ่งก็คือตาของหญิงสาวผู้เสียหาย
กับแม่ของผู้เสียหาย
ซึ่งก็คือพี่สาวของคนก่อเหตุนะอ่า
พ่อเนี่ยบอกว่าโอ้โหลูกชายนี่มีแต่เรื่องทุกข์ใจมาให้
เป็นโรคจิตล่วงพยายามล่วงละเมิดคนในบ้านมาหลายครั้ง

ลักขโมยกางเกงในชาวบ้านมาสูดดม

ส่วนพี่สาวซึ่งเป็นแม่ของคนที่เสียหายเนี่ยบอกว่า
โอ้โหรับไม่ได้ที่น้องชายมาข่มขืนลูกสาวตัวเองนะครับ
น้องชายเนี่ยเพิ่งกลับมาจากการหายตัวไปจากบ้านร่วมสิบสองปี
อยู่ที่บ้านเมื่อปีหกศูนย์แต่พอมาอยู่แล้วไม่เคยทำให้คนที่บ้านสบายใจเลย
ติดเหล้าติดยาเสพติดพยายามล่วงละเมิดคนในบ้าน

ดูแลลูก อืมทางตำรวจนะคะก็เลยนำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
จากการสอบสวนเนี่ยผู้ต้องหาก็รับสารภาพว่าเป็นคนชักชวนหลานสาว
ว่าจะพากลับบ้าน พอขี่รถจักรยานยนต์ไปถึงบริเวณไร่มันสัมปะหลังท้ายหมู่บ้าน ครับ
ก็ข่มขืนหลานสาวจนหลานสาวสลบไปเขาบอกว่าข่มขืนจนสำเร็จความไคร้ไปหลายครั้ง
จำไม่ได้ว่ากี่ครั้งแต่ไม่ได้ทำคนเดียวมีเพื่อนของหลานสาวชื่อว่าอ้วนร่วมด้วย
โดยในอ้วนเป็นคนข่มขืนคนแรก ฝ่ายสืบสวนก็เลยนำตัวในอ้วนไปสอบสวนเพิ่มเติมอีกคนนึงนะคะ
ถ้ามีความผิดด้วยก็จะแจ้งข้อหาดำเนินคดีต่อไปในส่วนของน้าชายอะค่ะ
ก็ตรวจหาสารเสพติดในร่างกายด้วยมีสารเสพติดด้วยนะคะ
ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่นโดยใช้กำลังประทุษร้าย
เสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งหรือยาบ้านำตัวส่งคำร้องฝากขัง
ยังศาลจังหวัดกบินบุรีนะคะคือพ่อของคนก่อเหตุก็บอกเลยว่า
โอ้โห ตกใจมากที่ได้ยินเรื่องแบบนี้แล้วก็รู้มาว่าคือตัวคนก่อเหตุเนี่ย
เคยคิดทำอนาจารย์กับพี่สาวแท้ของตัวเองมาแล้วด้วยนะ
ก็เหมือนอย่างที่ลูกสาวเขาเล่าให้ฟังนั่นแหละนะ